เบื้องหลังคอนเสิร์ตของนุ๊กปายค่ะ

บอกเลยนะคะงานนี้จัดได้น่ารักมาก
จริงนะคะให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ

เจอ backdrop ค่ะถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่ง
นี่ลูกโป่งสีส้มสีเขียว

สีเหลืองสีเขียวขออภัยด้วยค่ะนะคะ

มีกระบอกน้ำนะคะมีหมอนหนุน

สีเขียวสดใสมากค่ะแต่ที่โดนใจ

นุกปายนี่เป็นแบบว่า นี่พรีเมียม
ชั่นใหม่ด้วยนะคะแถมยังได้ดีไซน์แบบสวยเก๋เท่ไปอีกแบบค่ะงานนี้นะคะพี่แจ๊กกะลีนยังขออุดหนุนน้องๆแฟนคลับ
ลงทะเบียนจับจองที่นั่งด้วยสองที่ด้วยนะคะเพราะทราบว่าเงินส่วนหนึ่งเอาไปทำบุญไง
เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูเลขกันดีกว่านะคะ
เลขข้อมือก็คือศูนย์ สาม สอง ห้า เจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์ สาม สอง ห้า เจ็ด สาม
ฉันชอบตรงที่มันมีหกตัว ใช่ที่ดูเพราะว่าแฟนคลับหลายคนเนี่ย
จับจองเอาเลขข้อมือที่เวลาแบบมีงานแบบนี้
ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วปรากฏว่าถูกค่ะ ตั้งแต่อ่านข่าวมาเลขห้าเลขเจ็ดเลขสามนี่มี เยอะมากจริงๆนะคะ
โดยงานนี้นะคะปายยังขับรถป้ายแดงค่ะลอจุฬาสามสองสี่สองเนี่ยค่ะ
อวดแฟนด้วยเนี่ยคันนี้นะคะเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันค่ะ
ที่แบบรักเล่นดูทั้งคู่มาตลอดค่ะแถมยังฝากความคิดถึงมาถึงสาว
ผู้ประกาศข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยลูกปลายบอกว่านะคะ
ถ้ามีโอกาสจะมาหาทุกคนถึงที่เลยนะคะ
พร้อมกันนั้นนะคะนุ๊กปายยังได้แง้มเซอร์ไพรส์เร็ว
เร็วนี้ทั้งคู่อาจจะได้ร่วมงานกับพี่ชายสุดหลอกโตโน่ด้วย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะได้แชร์รูปที่สนามบินที่ขอนแก่นค่ะ

ระหว่างพี่ชายอย่างโตโน่กับเพื่อนรักอย่างนุกธนดล
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปฟังทั้งหมดนะคะ
จากคู่เฟื่อนคู่ฟินนุ๊กปายกันเลยค่ะ
เอาคุณเลือกมาเลยระหว่างเพื่อนกับพี่นะเอาเลือกมา
ก็คือพี่โตโน่ก็เป็นพี่ชายที่ผมรักมาก

ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่มีเกินๆกับพี่โตโน่ไว้แล้ว
เพราะว่าเมื่อวานที่นั่งนั่งคุยกันไปมาพี่พี่โตโน่ก็ปิ๊งขึ้นมาว่า

กับไม่ว่านุ๊กปายแล้วก็กับพี่โตโน่สามคน
โอ้ก็ดีใจเลยมันเป็นเกียรติมาก
พวกเราก็เป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วพี่โตโน่เป็นแบบ
แล้วระดับไอดอลในดวงใจนุ๊กด้วย

เดี๋ยวนุ๊กปายอยากอยากเจอพี่ๆ
เห็นไหมเรียกชื่อครบทั้งสี่ท่านเลย
วันนี้ฉันก็มีความสุขมากเลยเขาเรียกชื่อฉัน
เขาก็เรียกชื่อฉันเหมือนกันจ้า
เป็นว่าเรียกชื่อครบทุกคน
นะคะแล้วมีโอกาสเนี่ยนุ๊กปายจะมาเยือนรายการของเราด้วย
จริงก็คือว่าเราติดต่อไปแล้วแหละ
รอคิวว่างนะคะรับรองได้มาร้องสดๆกับเราแน่นอน นะคะใช่ รออยู่นะจ๊ะ